ถูกยิงหลายครั้ง ถูกระเบิดหลายครั้ง เราก็ไม่ยอมพ่ายแพ้
ทำงานท่ามกลางความขาดแคลนอะ แต่เราไม่เคยเอาอุปสรรคตรงนี้
เราไม่มีปืนสู้ไม่ได้ครับ เราไม่มีอาวุธดีๆสู้กับโจรไม่ได้ เราไม่เคยอ้าง
ซึ่งไปที่ทำเนียบ ไม่ได้ไปเพราะว่าผิดหวังไม่ได้ย้ายเป็นรองไปที่อื่นไม่ใช่
มันถึงเวลาแล้วปีกว่าๆจะต้องจะต้องพูดความจริงกัน
ถูกยิงหลายครั้ง ถูกระเบิดหลายครั้ง เราก็ไม่ยอมพ่ายแพ้
ถูกเดินขบวนไปกี่ครั้งก็ไม่ยอม
ทำให้ทั้งวะทั้งผู้ใหญ่สองสามท่าน และเด็กๆน้อยๆเนี่ย
ต่อสู้ แล้วก็สู้จริงด้วย ไม่มีอาวุธปืนหามา
เราต้องการประกาศตรงนี้ ตอนนี้เราได้มาเยอะ
ได้เกินความคาดหมาย แม้เหตุการณ์นางตาจะยังไม่ยุติ
แต่เราใช้งบประมาณน้อยนิด เงินส่วนตัว
กันมาซื้ออาวุธปืนหาอาวุธปืน เราไม่มีงบประมาณมากมายที่มันจะกองกำลังขึ้นมา
พวกเด็กอสที่แต่งชุดอยู่นี้ไม่ใช่อสมาก่อน
ผลพวงจากเขาตั้งใจทำงานปฏิบัติหน้าที่
ก็มีการขอร้องท่านผู้ว่า ท่านนายอำเภอ
บางคนก็อายุมาก แต่มีความสามารถก็ต้องบรรจุ
บางคนไม่มีความรู้ แต่มีผลงานก็ต้องบรรจุ
เราจะเอาหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดก็ก็ทำไม่ได้
เห็นใจ ขออะไรให้ตรงนั้น
ท่านผู้ว่าปัจจุบันเนี่ย ท่านบุญราช
ให้ทั้งนั้นอสไม่มีคุณสมบัติ
ขาดคุณสมบัติก็ให้ ทำให้เรามีเครื่องไม้เครื่องมือ
ส่งเสริม เรารอภาครัฐไม่ไหว

ไม่มีค่าจ้าง มาช่วย
โอเคโอเคเงินเดือนตามตำแหน่งอาจจะมี
อย่างนี้ไม่มีค่าจ้างไม่มีเงินเดือน

บอกว่าเนี่ย อายุแปดสิบปีแล้ว

กับ ไม่ใช่สู้เพื่อประเทศไทยสู้เพื่อเขาตัวเองอะ
ที่ผมไปโวยวายที่ตลอไม่ได้โวยวายเพื่อให้ตัวเองได้ ได้ดิบได้ดีอะไร
แต่อยากให้ผู้บัญชาชั้นสูงจะได้เห็นว่าเนี่ย เราทำงานกันยังไง ทำไมถึงมีวันนี้
ทำงานท่ามกลางความขาดแคลนอะ แต่เราไม่เคยเอาอุปสรรคตรงนี้เราไม่มี
ปืนสู้ไม่ได้ครับ เราไม่มีอาวุธดีๆสู้กับโจรไม่ได้ เราไม่เคยอ้าง เรา
สามารถจะเอาทำของเราเองได้ นั่นแหละถึงถึงไปที่ทำเนียบ ไม่ได้ไปเพราะว่า
ผิดหวังไม่ได้ย้ายเป็นรองไปที่อื่นไม่ใช่ มันถึงเวลาแล้วปีกว่าๆจะต้อง
ที่ต้องพูดความจริงกัน ต้องพูดความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสาม
จังหวัด สังคมจะเปิดโอเค หลังจาก ไปยื่นตรงนี้ ก็กระแสตอบรับมากมาย
หลังจากเกษียณนะครับ นั่งกินน้ำชานินทาเพื่อนกลับบ้าน

อยู่กันเนี่ยเดี๋ยวละวัน
โปรดติดตามตอนต่อไป
ติดตามตอนต่อไป